เดตข่าวบันเทิงกันค่ะเบิ้ลปฐุมราชลงนะหน้าทอง
ความสามารถก็ส่วนหนึ่งมูเตลูก็ส่วนใหญ่ติดตามกันค่ะ
ใช่ค่ะรวมไปถึงข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะ
เคลียร์ใจกันแบบไม่ต้องมีอะไรคาใจนะห้าสิบงานไม่เทคิวแล้วนะ
พี่บอลแล้วก็พี่โชครถแห่คุณผู้ชมขามาปะทะกันแล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
คอนซี่คอนซี่นครศรีธรรมราชแม่เอ้ยแม่คนเต็มเวทีคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนอยากมารอดูกันคู่นี้เปิดการแสดงกันอีกครั้งนั่นเองนะคะ

แฟนเมืองคอนมารอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยพี่น้องเอออะไปแหลกค่ะ
โอ้โห แดนกันยับบนเวทีก็ยังเต้นกันยับเลยคุณผู้ชมค่ะ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
แหมคิดว่าจะไม่ได้ยินเพลงนี้บนเวทีกันอีกแล้วนะคะ
แต่ว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เพลงได้ร้องเพลงตลกกันแบบเต็มเสียงเลย
เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่พี่บอลเชิญยิ้มกับน้องโชคโชคมงคลหรือว่าโชครถแห่นี้นะคะ
ได้กลับมาร้องเพลงดังเพลงนี้ด้วยกันบนเวทีเดียวกันอีกครั้งค่ะ
หลังจากมีดราม่าเดือดกันมาตลอดทั้งสัปดาห์แล้วก็ดราม่าแบบว่าสดร้อนก่อนขึ้นบินด้วยนะ
อะภาพนี้ค่ะแฟนเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจเมื่อวานนี้
ทางด้านข้างสารหลักเมืองนะแน่นไปด้วยแฟนคลับแฟนเพลงมาจับจองพื้นที่
พร้อมกับส่งเสียงเฮกันลั่นคุณผู้ชมดูสิคือหลายคนก็มาให้กำลังใจนะไม่มีใครอยากให้ทะเลาะกันหรอกนะทันทีที่เห็นทั้งคู่ขึ้นร้องเพลงด้วยกันอีก
และยืนยันด้วยว่าทุกงานนับจากนี้จัดเต็ม
มอบความสุขให้กับแฟนเหมือนเดิม
นี่นี่เขาไปแบบว่าให้คำมั่นสัญญากันแถวสารหลักเมืองเลยนะคุณผู้ชมนะ

เขาก็บอกไว้ว่าต่อไปนี้ห้ามทะเลาะกันนะ

อย่างที่ภาพที่เห็นก็เสร็จงานทั้งคู่ก็โพสต์ภาพกันต่อ
เป็นภาพร่วมเวทีกันพร้อมกับทีมงานนักดนตรีค่ะ

มาให้กำลังใจพี่บอลน้องโชคแบบเนืองแน่นเลยค่ะ

เห็นแบบนี้แล้วมันชื่นใจจริงเลยค่ะ

นึกถึงบรรดาพี่ศิลปินหลายคน

บอกว่าถ้าใครเทงานห้าสิบคิวพร้อมรับงานนะ

ก็ใครที่เป็นแฟนคลับก็รอเชียร์ได้เลย

ว่า สี่สิบเก้า งานจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นแน่นแฟ้น